ยันเสียแป้งยังอยู่ไทย

ท่านท่านคงมีข้อมูลระดับท่านผอบตรคงมีข้อมูลอะ
รู้แล้วนะว่าลงจากเขามาวันไหน

รู้แล้วนะว่าใครน่ะพามาบ้าง

แต่ยังบอกกับสื่อมวลชนไม่ได้
คือมันก็แนวทางการปฏิบัติงานสืบสวนสอบสวนคุณผู้ชม

ถ้าเกิดว่านับแต่ วันปล่อย คลิปแรกมาโอ้ยมันมีแรง

ตำรวจ เขาก็ปรับ แผนการ ไล่ล่าแป้งนาโนดนี่แหละเพราะผมไม่ได้รับความ เป็นธรรม

พบตรพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล

คือตอนนี้ รู้ข้อมูลละแค่ที่ผมผม นี่
ทั้งวันทั้งเวลา
ทั้งจุดพิกัดสถานที่ที่ลงจากเทือกเขาบรรทัศน์

ขอบคุณน้องนักข่าวทุกคนที่ไม่ถามจี้ตรงนี้นะ

คือมันก็เป็นเรื่องของการปฏิบัติงานนั่นแหละค่ะ

หลังจากที่ทีมสืบสวนเขาวิเคราะห์คลิปแรก

ที่มันเป็นสวนปามต้นปาม น่าจะเป็นแนวตะเข็บชายแดน อ่า
ส่วนคลิปสองที่ปล่อยออกมาวันต่อกันเลย

กำลังวิเคราะห์สภาพในบ้านหลังนี้
ซึ่งพบตรบอกว่ายังไม่ขอตอบนะ
ว่ากลุ่มที่ช่วยเหลือเสียแป้งมีกี่คน
แต่ก็ย้ำแหละว่าทั้งหมดต้องถูกดำเนินคดี
ส่วนการขอเข้ามอบตัวล่ะคะ
ยังทำได้เหมือนเดิมแต่ต้องไม่มีเงื่อนไขนะ
แล้วก็ฝากถึง แป้ง นาโนด ท่านฝากอะไรลองฟังค่ะ ที่คอย เป็นกำลังใจ
ให้กับผมผมก็ขอบพระคุณมากๆครับ พี่ว่ายังอยู่ใน

มันไม่ต้มเรานะประเภทแบบเอารวดหนามมากาง

ให้พี่พิสูจน์ก่อนแล้วกันนะครับเรา

เรารู้ว่าเขาลงมาวันที่เท่าไหร่

แล้วคนที่ให้การช่วยเหลือเราดำเนินคดีหมดนะครับ

อยากจะส่งสัญญาอะไรถึงแป้งไหมท่าน
ก็บอกว่าถ้าไม่มีอะไรจะหนีไปทั้งชีวิตเหรอ

ถ้าไม่ได้รับความเป็นธรรมก็มา เราพร้อม
ถ้าไม่ได้รับความเป็นธรรมก็มา

มามอบตัว เออแล้วก็บอกว่าตอนนี้คือเราก็พร้อม ครับ
ส่วนคลิปสองค่ะที่มีการอ้างชื่อถึงตำรวจเนี่ยนะ

อันนี้พบตรบอกนะคะว่า
ให้เจรตำรวจแห่งชาติตรวจสอบข้อได้จริงแล้ว
ถ้าเกิดว่ารายชื่อตำรวจที่แป้งนาโนดพูดมาเนี่ย
ก็ต้องโดนทั้งวินัยโดนทั้งอาญาด้วยนะคะ คือตอนนี้มันเป็นสองเรื่องคู่ขนานกันไปนะคุณผู้ชม ครับ
ฝั่งหนึ่งก็ต้องตามหานักโทษแป้ง ใช่
อีกฝั่งหนึ่งก็ต้องตามหาว่าสิ่งที่นักโทษแป้งพูด
หรือว่าแฉในคลิปเนี่ยเป็นเรื่องจริงไหม

เดี๋ยวอาจจะได้เปิดชื่อแต่อาจจะเป็นชื่อย่อ
เป็นเป็นคำบอกเล่านิดหน่อยคุณผู้ชม
แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยก็มีอดีตผู้บัญชาการ
ตำรวจปราบปรามยาเสพติด ท่านก็บอกนะนี่ฮะ ท่านเรวัต ค่ะ ฮะ
เรวัตหรือว่าพล ตำรวจ โทเร วัตกลิ่นเกษร เหมือนกับทำตาม ที่คุณ แนะน
ก็บอกว่าเชื่อว่านักโทษแป้งเนี่ยอยากมอบตัว
มา มามอบตัวกับอามา รับประกันเลยไม่ตาย

คือพล ตำรวจโท เรวัต ท่านก็ ไลฟ์ ผ่าน account ที่ ถูกดำเนินคดีและ ตำ ไอ้ ตำ
โซเชียลมีเดียนะแล้วก็วิเคราะห์ทิศทางในคดีเสียแป้ง
หลังจากเสียแป้งเนี่ยปล่อยมาสองคลิปแฉกลุ่มบุคคล
ที่เกี่ยวข้องในกระบวนการยุติธรรม
พลตำรวจโทเรวัตบอกต้นเนี่ยเป็นคณะกรรมการพิจารณา
เรื่องร้องเรียนตำรวจจะหมดวาระปี สองพันห้าร้อย
และขอเอาตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้เอามาเป็นเครื่องการันตีเลย
แล้วเชื่อว่านักโทษแป้งอยากมอบตัวแต่ ไม่เชื่อ มั่นในการ ปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ข้าราชการผู้เสียหายเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ก็เลยเนี่ยพยายามหลบหนีไปอัดคลิปแฉเปิดโปรงไปด้วย
แต่การกระทำแบบนี้มันไม่เกิดประโยชน์อะสิในมุมมองของอาเรวัต
แล้วอาเรวัตคือแทนตัวเองว่าอานะแล้วก็เรียกชื่อเสียแป้งว่าหนู
อาเรวัตฝากถึงญาติและคนใกล้ชิดของเสียแป้งว่า ไปแนะนำหนูให้เข้ามามอบตัวกับอาเรวัตดีกว่า
เดี๋ยวอาเรวัตจะไป รับตัว แป้งด้วยตนเองเลย แล้ว แป้งจะไม่ ตายนะ กูนอนอยู่บ้านเฉยๆไอ้เหี้ย ให้กูมาช่วยแล้วกูติดคุกคน เดียว แต่พวก มึงรอด
ส่วนคดี เสียแป้งจนถึงขณะ นี้ครับ พลตำรวจโทเรวัตท่าน ก็เห็นใจ ตายก็ตาย ด้วยกันดีว่า ติดคุกก็ติดด้วยกันดีว่ามันนักเลง รักกันจริง
ข้าราชการตำรวจที่ตกเป็นจำเลยสังคม ทั้งที่หน่วยงานที่ต้องรับผิดชอบเรื่องทั้งหมด
มันคือกรมราชทัณฑ์ฟังพลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษรครับ
ตำรวจโทเรวัตยังมองว่าหากนักโทษแป้งกล้าเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
อาจจะรับโทษไม่นานแต่จะสะเทือนไปถึงกลุ่มข้าราชการที่โดนพาดพิง
หากมีการตรวจสอบทั้งหมด ซึ่งเดี๋ยวพี่เบิร์ตจะมาบอกว่า
มีกลุ่มบุคคลไหนบ้างที่จะมาเกี่ยวข้องนะ
คุณผู้ชมก็ได้ฟังคลิปเสียแป้งไปฟังฝั่งเสียแป้งไป
จนบางคนรู้สึกว่าเชื่อบ้างแล้วนะเชื่อบ้างเห็นใจเสียแป้งบ้าง
มาฟังฝั่งตำรวจชุดจับกลุ่มวันนั้นหน่อยไหม
ตำรวจชุดจับกลุ่มวันนั้นเนี่ยเขาจะชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยังไงนะครับ
คนที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้คุณผู้ชมครับเป็นหนึ่งในตำรวจชุดจับกลุ่มในจรวด
นายจรวดหรือว่านายสิทธิเดชทรงเดชะ
ท่านนี้ที่ออกมาเปิดเผยคือพันธุ์ตำรวจโทวีรศักดิ์คงเพชร
อดีตผบร้อยตชดสามสี่สามพัทลุงน่ะนี่ท่านเล่า
ท่านเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนหน้าที่เสียแป้งจะบุกไปชิงตัวในจรวด
กรกฎาคมสองพันหกสิบสองนั่นจุดเริ่มต้นมันเป็นอย่างนี้
มันมาจากนะครับตำรวจเนี่ยไปจับนายอัตชัยเลื่อนแป้น
คนนี้เป็นใครอะเป็นเครือข่ายยาเสพติดครับ
จับได้ที่สุราชธานีขยายผลเนี่ยเวลาจับยาเสพติดมันต้องขยายผล
ขยายผลจากข้อมูลในโทรศัพท์มือถือของนายอัตชัย
ว่าหัวหน้าใหญ่ไอ้เจ้าของยาเสพติดเนี่ยนะเนี่ยนะไอ้นี่คนถูกจับนะ
เจ้าของยาเสพติดเนี่ยตัวใหญ่เลยแหละชื่อในต้นฉายาต้นพม่า ครับ
แล้วเมื่อไปดูข้อมูลแชทการสนทนาระหว่างนายอัตนัยกับนายต้นเนี่ย
มีการระบุชื่อผู้รับยาเสพติด ว่ามีในบอย ในบอยนี่นี่ชื่อเล่นบอยนี่นะนะครับ
เป็นคนรับยา จากนั้นมีการสืบสวนขยายผลต่อไปอีกจนรู้ว่า
ในบอยเนี่ยคนรับยาที่จริงก็คือในจรวดนี่แหละ เออจรวดกับบอยเนี่ยคนเดียวกันนี่ตำรวจบอกนะ
จากนั้นตำรวจก็เลยไปจับกลุ่มในจรวดที่บ้านจังหวัดพัทธลุง
ซึ่งจากการให้สัมภาษณ์เนี่ยในจรวดเขาบอกตอนนั้นใช่ไหมบอกว่านะครับ
ตำรวจมาขอตรวจสอบเรื่องการพกปืนแต่ที่จริงเนี่ยตำรวจเข้าไปจับคดียาครับ
โดยตำรวจได้คุยกับนายจรวดบอกเอายาบ้ามาส่งคืนมา
เพราะว่าจ่ายเงินไม่ครบเอ้ามันเป็นยังไงอะ
โดยมีคลิปเสียงที่นายจรวดเนี่ยต่อรองกับตำรวจว่า
หากเอายามาคืนจะขอแลกด้วยการปล่อยตัวแล้วไม่ถูกดำเนินคดี
ลองฟังนี่ลองฟังนี่เนี่ย
ต่อมาในจรวดเนี่ยนะครับก็โทรศัพท์ไปหาคนคนหนึ่งที่อ้างว่านี่เป็นลูกพี่เขา นะครับอืม
ภายหลังทราบว่าคืออายการบอย คืออายการบอย
เพื่อให้ลูกน้องเนี่ยนำยาเสพติดมาคืนให้กับตำรวจ
ซึ่งนายจรวดเนี่ยอ้างกับอายการบอยบอกว่า
ไอ้เจ้าของยาบ้าเนี่ยเขามาทวงยาบ้าคืนนะเพราะจ่ายเงินไม่ครบ
แล้วก็นัดคืนของกันที่จุดนัดนี่แหละ
ตำรวจก็เตรียมซ้อนแผนครับ
ตำรวจเตรียมซ้อนแผนจะบุกจับเครือข่ายที่เอายาบ้ามาส่งเนี่ย
ขอกำลังเสริมเนี่ยขอกำลังเสริมจากพันตำรวจโทวีรศักดิ์
ท่านผบร้อยต่อชดสามสี่สามคนนี้เนี่ยในที่มาเล่าเนี่ย
แต่ปรากฏว่าพอถึงเวลานัดหมาย
เครือข่ายส่งยามันไม่มาคุณผู้ชม
แต่เป็นเสียแป้งเป็นเสียแป้งที่พาลูกน้องกว่ายี่สิบคน
บุกมาชิงตัวในจรวดครับลองฟังดูฮะ
รถมีรถกระบะรถตู้มามาประมาณสามคัน
มันจดบล็อกหน้าบล็อกหลังบล็อกข้าง
แล้วก็ลงมีมีผู้ชายดูลงจากรถ ครับ ใส่หน้ากากใส่ใส่หมวกไอ้โม่งหมดเลย อืม แล้วก็แสดงตัวเป็น
ตำรวจเอ่อไอ้พวกตำรวจภูธรภาคแปดมันก็ว่านี่ผมผมก็ตำรวจ รู้ว่าไหนตำรวจอะไรขอดูบัตรหน่อยดิมา
จรวดเลยว่าเอ้า ไม่แล้วแล้วไหนไอ้ไอ้ลูกพี่มึงไอ้การบอยบอกกูว่าไอ้โจรปล้นมึงใช่ไหม แล้วไอ้ลูกไอ้มึงว่าไอ้ อ่า
มาช่วยมึงว่าพวกค้ายาจับมึงมาเป็นตัวประกัน

อายการได้มาช่วยกูให้เรารู้ว่าตำรวจกูไม่ใช่มา
ว่าเปรตจริงว่าทำไมโกหกกันแบบนี้
แล้วตอนนั้นแล้วตอนนั้นนายจรวดเนี่ยนะครับ
หนีแล้วฮะหนีลงจากรถของเจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่ม
แล้วไปอยู่ฝั่งพวกเสียแป้งที่มาช่วยน่ะ โดยมีพวกของประธานติ่งและจ่าติ๊กด้วย อ๋อ
เอาล่ะค่อยๆค่อยๆไปนะค่อยๆไปชื่อตัวละครมันเยอะขึ้นเรื่อยๆนะ
จากนั้นนั้นนายจรวดก็เข้าไปแย่งปืนเจ้าหน้าที่แล้วมีการยิงต่อสู้กัน
พันตำรวจโทวิรสักท่านเนี้ย เล่าบอกว่า ตอนนั้น
เสียแป้งอะตะโกนห้าม ว่ามึงอย่ายิงตำรวจนะถ้ามึงยิงมีเรื่องกับกูแน่
พวกนั้นน่ะแต่จรวดไม่ฟังครับในจรวดไม่ฟัง

ไม่รู้ว่าเป็นตำรวจจริง
ยิงยิงใส่ตำรวจ แต่ตอนนี้มาชี้แจงแบบนี้
บอกว่าไม่รู้นะพันธบทโทวีรศักดิ
ท่านก็นะฮะให้เสียแป้งเนี่ยนะครับเอาปืนมาคืนซะ
แต่พอเสียแป้งเอาปืนมาคืนก็จับล็อกเลย ครับ
อดีตตำรวจชุดจับกลุ่มยังระบุอีกว่า
เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยนะครับมาจากที่นายจรวดเนี่ย

ใครส่งยาใครใครส่งยาใครงงใช่ไหม
นี่เรื่องราวทั้งหมดมาจากที่นายจรวดน่ะ
ไปเบี้ยวไปเบี้ยวค่ายาจากกลุ่มเครือข่ายยาเสพติด
ระดับสูงในพื้นที่ประเทศเพื่อนบ้าน
ก็นี่ไงคือถ้าเกิดจะฟังข่าวมันจะมีชื่อต้นพม่าออกมา
ต้นพม่าแล้วมันมีการติดค้างค่ายากันเป็นสิบล้านนะคุณผู้ชม

ตำรวจชุดจับกลุ่มเนี่ยเขามองว่าที่เสียแป้งออกมาเรียกร้องความยุติธรรมเนี่ย
น่าจะเกิดจากเสียแป้งถูกตั้งข้อหาแล้วโดนจับ
ทั้งที่ไม่ได้เป็นคนทำนะครับและไม่ได้เป็นคนยิงตำรวจ
และยังห้ามจรวดไม่ให้ยิงตำรวจด้วยซ้ำ
เหตุการณ์วันนั้นเนี่ยถ้าหากอายการบอยไม่ได้เป็นคนสั่งหรือขอให้ช่วย
เสียแป้งเองก็คงอยู่เฉยนะไม่กล้าออกมาช่วยอยู่แล้ว
หากรู้ยิ่งถ้าหากรู้ว่าเป็นตำรวจจริงเนี่ย
ส่วนข้อคอลหาที่ว่าตำรวจภาคแปดที่จับกลุ่มในจรวด
เรียกค่าถ่ายสามล้านบาทยืนยันว่าไม่เป็นเรื่องจริงครับ
คุณผู้ชมครับเรื่องมันสลับซับซ้อนหน่อยนะ
คุณผู้ชมลองลองฟังดูแต่ผมว่าคุณผู้ชมที่ติดตามข่าวมาอย่างต่อเนื่อง
จะฟังรู้เรื่องอาจจะฟังรู้เรื่องว่าใครเป็นใครใครทำอะไร
มันจะมีชื่อจัดติ๊กจัดติ๊กคุณผู้ชมคุ้นไหม
จติ๊กเนี่ยเอาจริงนะทีมข่าวเราโทรศัพท์ไปหาเลยนะ
รู้ตัวตนแล้วนะเขาเครียดมากเลยนะจากข่าวที่ออกมา
แล้วขอลาแบบลายาวเลยค่ะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นเรียกจ่าได้นะเรียกหมวดติ๊กแล้วนะเป็นผู้หมวดนะคะ
อายุห้าสิบสี่ปีเป็นหัวหน้าชุดสายตรวจเอ่อ
สองศูนย์สพในควรที่อำเภอย่านตาขาว
แล้วเขาเป็นหนึ่งในคนที่เสียแป้งพูดถึง

จ่าติ๊กที่ว่าเนี่ยเก็บตัวเงียบเลยค่ะ

มีเสีย แป้ง มี จาติ๊ก มีประธานติ่ง สวัสดีพี่ น้อง ชาวไทยทุกคน ใช่

ว่า เสีย แป้ง ไม่ได้รู้หรอก Đây thì phải ngon chế

ใช่ พอเอ้าเหมือนกับ ตกกระไดพลอยโจร แต่ผมได้มีแรง

แล้วจรวดก็ดัน เอาปืนไป ยิงตำรวจอีก เพราะผมไม่ได้รับความเป็น ธรรม
แล้วทีนี้พอจา ติ๊กเป็นชื่อหนึ่งที่ เสียแป้งพูดถึงการที่ผมนี่มาผมไม่ได้ ปลอ เลยหรอกครับจริง
ตอนนี้ตัวจติ๊กหรือว่าหมวดติ๊กเนี่ยนะคะ
ตัวเงียบไม่รับสายใครทั้งนั้นเลย
แล้วก็ขอลายาวหนึ่งสัปดาห์

ทางสารวัตรใหญ่หัวหน้าสพในควรเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าโอ้โหตอนนี้หมวดติ๊กเครียดหนักเลย
รู้สึกกดดันมากกับเรื่องที่เกิดขึ้น
แล้วก็ไม่อยากเจอ ใคร ไม่อยากคุยกับใคร ผมหนึ่งเดียวกับ ที่ไม่ได้ รับการ ประกันตัว
แต่ก็ขอให้ทุกอย่าง เป็น ไปตามกระบวนการของกฎหมายนะคะ พี่น้อง เล่ว่าความยุติธรรมยังไหม ให้
นี่แหละค่ะเรื่องของแป้งนาโนตที่ยังคงมีให้ตามกันทุกวันเลยนะคะ
แล้วเดี๋ยวต้องดูว่าจะมีคลิปที่สามออกมาแฉอะไรอีกหรือเปล่านะ